กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ นับถอยหลังใกล้เทศกาลตรุษจีนค่ะ
หลายคนวางแผนไปไหว้ศาลแก้ชงเสริมดวงต่างๆ ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้ก็ต้องมีการจุดธูปนะคะ
เพื่อประกอบพิธีกรรมแต่ธูปเนี่ยถือว่าสร้างมลภาวะเรื่องของควัน
ทำให้ล่าสุดค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรมีการออกแบบธูปศิลปากรรังสรรค์เป็นธูปรักโลกลดมลพิษทางอากาศนะคะ
เทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทุกปี เชื่อว่าชาวไทยเชื้อสายจีน
ต่างก็พากันไปไหว้ขอพรเทพเจ้า รวมถึงแก้ชงต่างๆตามวัดแล้วก็ศาลเจ้านะคะ
แต่ว่าควันที่เกิดจากธูปซึ่งธูปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีกรรม
ถือว่าเกิดผลกระทบแล้วก็เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
และนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็คนที่มีระบบทางเดินหายใจไม่ดีด้วย
คุณผู้ชมคะในควันทูบมีสารอันตรายหลายอย่างเลยนะคะที่ก่อมะเร็งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเผาไหม้ของกาวขี้เลื่อยหรือแม้กระทั่งน้ำหอมในธูปนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่มาที่ทำให้ทูปศิลปากรรังสรรค์ของมศิลปากรเนี่ยมีการคิดออกแบบมา

โดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยศิลปากรเองนะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรวัฒน์
ของคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะร่วมกับศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะ
นำธูปศิลปากรรังสรรค์นี่แหละเป็นต้นแบบของธูปรักโลกนะคะ มาเริ่มต้นใช้ในศาลเจ้า
โดยมีผู้ว่ากทมนะคะ หรือว่าผู้ว่าชัชชาติ เป็นคนเข้าเยี่ยมชม แล้วก็มีการทดลองจุดใช้งานจริง
โดยทูปศิลปากรรังสรรค์นี้นะคะออกแบบให้มีการเผาไหม้เพื่อเป็นการเผาไหม้ลดน้อยลง
ต้นทุนของธูปก็ลดลง แล้วก็ลดของเสียจากการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะต่างๆด้วยนะคะ
และที่สำคัญประโยชน์ของธูปรักโลกนะคะ เป็นผลดีต่อสุขภาพ
แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจที่อยากจะไปไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปทดลองใช้ทูบรักโลกหรือว่าทูบศิลปกร รังสรรค์แบบนี้
สามารถลองไปใช้ได้นะคะที่ศาลเจ้าในแถบเยาวราชในช่วงเทศกาลตรุษจีน
หรือว่างานออกแบบสร้างสรรค์ของกรุงเทพมหานครในปีนี้ด้วย ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ